คนแชร์ของดิฉันเนี่ยประมาณ ห้าพัน กว่าคนแล้ว

คือจะบอกว่าผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ
มันกระทบไปทั่วทุกวงการ

แต่คนรวยเนี่ยอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติชิว

แต่บางคนที่เป็นคนจนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
แปลว่าอดอดแปลว่าอาจจะอดตายด้วยนะคะ
คุณลุงคนหนึ่งอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แกบอกว่าทุกวันนี้ได้รับผลกระทบ
เป็นช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่
รับอาชีพเป็นพี่วินมา
วันหนึ่งคุณเชื่อไหมบางวันไม่มีผู้โดยสารเลย
วันนะมีแค่รอบเดียว
แกถึงขั้นต้องไปพนมมือไหว้
ขออาหารจากวัดมากิน
ประทังชีวิตตนเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ
เราสอบถามไปที่คุณลุงท่านนี้นะคะ
คือแกบอกว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด

ตอนนี้กำลังเดือดร้อนมากวันหนึ่งวิ่งรถได้แค่รอบเดียวเงินก็ไม่มีจะเติมน้ำมันก็กลัวว่าไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกิน
ก็เลยตัดสินใจมาขอข้าวที่วัด
พระอาจารย์เห็นลุงกำลังเดือดร้อนก็เลยแบ่งข้าวให้ลุงกิน
แล้วคนที่เห็นเขาก็ขอถ่ายรูปเอาไว้
นำรูปนี้มาโพสต์ลงในสื่อออนไลน์
ชาวเน็ตเห็นค่ะคุณผู้ชม

ช่วยกันแชร์หลายคนเห็นนะคะ

คุณรสลินช่วยหน่อยไหมอยากมีบัญชีของคุณลุงนี้

ช่วยสมทบแกนะคะเอาล่ะเดี๋ยวดูให้นะครับคุณผู้ชม

แนะนำคุณลุงแบบนี้ไปลงทะเบียนสิ
รับเงินห้าพันบาทจากรัฐบาลเป็นเวลาสามเดือนเพราะลุงแกเนี่ย
เป็นพี่วินเป็นอาชีพรับจ้างอิสระนะคะซึ่งก็น่าจะได้รับผลกระทบ
แล้วก็นี่แหละไม่ใช่หน้าหรอกได้รับผลกระทบ
แล้วน่าจะได้เงินเยียวยาจากรัฐบาลนะคะเอาล่ะคุณผู้ชม
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นผลกระทบที่มันเกิดขึ้น
พลังของผลกระทบแต่ละคนได้รับไม่เท่ากัน
คนจนแบบนี้หาเช้ากินข้ามแบบนี้ได้รับผลกระทบเยอะมากค่ะ
เห็นใจค่ะเอาล่ะอีกหนึ่งผลกระทบ
พาไปดูที่ในอำเภอนาวะจังหวัดนครพนม

ขายของแปลกค่ะปลิงไส้เดือนตุ๊กแก่
เขาขายกันตามฤดูกาลแล้วช่วงนี้
โควิดมันไปทั่วโลกแล้วไอ้อาหารแปลกเหล่านี้

เขาก็ปิดเมืองเขาก็ปิดบ้านเขาส่งออกก็ส่งไม่ได้
ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนมาก
คือขายไม่ได้เลยไม่มีรายได้เข้ามายังหมู่บ้านเลย
บางคนบอกว่าขาดทุนหนักมากเพราะมีการแปรรูปไว้ล่วงหน้า
แต่พอแปรรูปแล้วส่งออกไม่ได้แปลว่าไม่มีรายได้
ไม่มีรายได้แปลว่าอะไรแปลว่าไม่มีเงินเลี้ยงชีพ
บางคนนะถึงขั้นไปกู้หนี้ยืมสินเป็นหนี้เป็นสินไปอีก
อะ เนี่ยชาวบ้านต้องช่วย นะ ค่ะ กระทบหมดนะ
ช่วยกันหยุดเชื้อเพื่อชาติจะทำให้โควิดผ่านเราไปเร็ว
เราจะได้กลับมาฟื้นฟูประเทศกันเร็วเนี่ยนะคะ